และรอบนี้ความสามัคคียิ่งใหญ่เหลือเกิน
ลงจากด้านบนลงมาด้านล่าง
เพื่อช่วยกันประสานพลังงานเข็นรถเมย์ โอ้โห
ช่วยกันเข็นรถเมย์เบอร์อะไรเนี่ย

นั่นสิคะ ช่วยกันช่วยกันนะครับ
นี่คือพลังงานและน้ำใจของคนไทย

จอดเพื่อดูว่ารถเป็นอะไรก็รถเสียไง

ชาวเน็ตบางคนใส่หนักกว่าเดิม
ทำไมมันใช่หน้าที่เหรอคำว่ากูในใจ

ที่ต้องมานั่งเข็นรถเมย์และเจอแบบนี้เป็นประจำ
รถเมย์ที่มีคุณภาพ
มาแล้วไม่ต้องมีการเข็นไม่ต้องมาพังกลางทาง

เราจะเจอบรรยากาศเป็นแบบนี้บางคนก็รู้สึกดี
บางคนก็รู้สึกแย่กับการเข็นรถเมย์รอบนี้ครับ